ไปดูเหตุการณ์ที่พูดถึงกันอย่างกว้างขวางนะครับ
ในโลกออนไลน์เป็นคลิปวิดีโองานสงกรานต์
แล้วก็มีบรรดานักร้องเนี่ยนุ่งสั้นแต่งตัววาบวิววับวับแวมแวม
ยังไม่พอนะครับก็จะมีหนุ่มๆบางคนเนี่ย
ไปล้วงไปควักไปลูบไปไล้บริเวณหน้าอกของนักร้องหญิงเหล่านี้
ไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้พร้อมๆกันครับ
คุณผู้ชมครับนี่ก็คือคลิปที่กำลังเป็น
ที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลนะครับ

โอ้โหให้เงินค่ะไปใส่ไว้เนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ แต่ว่าชื่องานเขาคือร่วมสืบสานประเพณีรดน้ำดำหัว

ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับชิ้นเล็กชิ้นน้อยมีน้อยชิ้นนะครับค่ะ
คนที่ไปร่วมงานเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหตื่นตาตื่นใจครับ
บนเวทีอย่างที่เห็นมีนักร้องสาว สามถึงสี่ คน
แต่งตัววาบวิวนะครับนุ่งสั้นกางเกงขาสั้นสวมเพียง
ก็คือเสื้อผ้าจะพูดเหมือนกับว่าเป็นชุดชั้นในก็ว่าได้ครับ

ขณะที่ผู้ร่วมงานก็สนุกสนานคึกคักนะครับ
ชายหนุ่มบางคนเนี่ยเดินไปหน้าเวทีครับ
เต้นก็แล้วแล้วก็ควักเงินนะครับ
ล้วงเข้าไปที่หน้าอกของนักร้องสาว
อย่างที่คนร่วมงานคนอื่นนั้นก็ตกตะลึงนะครับว่า

ผู้คนที่ชมคลิปนี้วิจารณ์กันแล้วก็ตั้งข้อสงสัยนะครับ
หน่วยงานใดเป็นผู้รับผิดชอบการจัดงาน
และบางรายก็บอกว่าอาจจะเป็นงานสงกรานที่จัด
โดยโรงงานใดโรงงานหนึ่ง อาจจะจัดในที่ที่ไม่ใช่ที่สาธารณะ
อย่างไรก็ตามก็มีการเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่นั้นช่วยกันเข้ามาตรวจสอบ
เนื่องจากเห็นว่าไม่เหมาะสมครับกับพฤติกรรมแบบนี้
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เพิ่ง จะแถลง นโยบายคุม เข้มการ แต่ง กายและการ แสดงออกที่ไม่เหมาะ สมช่วงสงกรานต์ตรีและท่านผบตรนะครับใน การที่ใช้ตำรวจ นะครับ บังคับใช้กฎหมายอย่างจริง
ถ้าหากว่าทำอนาจารย์ล่วงละเมิด ลูบไล้จับกุมด้วยความกำหนัด
เขามีโทษนะครับจำคุกสิบปีปรับ สองหมื่น บาท
ถ้าหากว่ารุนแรงจับส่วนอื่นอวัยวะห่วงห้ามเนี่ยแล้วคนนั้นไม่ยินยอมเนี่ยโทษหนักขึ้นนะครับ
แล้วก็ย้ำด้วยว่าปีนี้จะมีมาตรการดูแลด้านคดีความตามกฎหมาย
เฉพาะการแต่งกายโป๊เปลือยในพื้นที่จัดงานและที่สาธารณะการเต้นโคโยตี้
แต่งกายวาบวิวบนรถกระบะหรือว่าเปิร์สการ์ดตามที่นายกเคยบอกก่อนหน้านี้นะครับ
รวมไปถึงผู้จัดงานอีเวนต์สถานบันเทิงต่างๆที่นำการแสดงโชว์ลามกอนาจารมาจัดแสดง
ก็จะมีความผิดเหมือนกันโทษปรับสูงสุด ห้าพัน บาทจนถึงขั้นฟ้องศาลนะครับ
ส่วนกรณีเผยแพร่คลิปบนโซเชียลก็จะมีการเอาผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้าร้อย
ประเมินความผิดในเรื่องนี้ด้วย
สำหรับคลิปที่แชร์กันอยู่นี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามที่จะสอบถาม
ไปยังรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแต่ท่านเรียนว่าติดประชุมจึงยังไม่สะดวกพูดคุย
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมกับเหตุการณ์นี้จะนำมารายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
โอ้โห โอ้โหจะเป็นลม โอ้ขนาดนั้นเลยนะคะ นายกนายกรัฐมนตรีเห็นแบบนี้จะว่าไง